เอาคุณขาไปต่อกันที่หนุ่มฮอตคนนี้บ้างดีกว่านะคะ
เจมมาค่ะฮอตเหลือเกินละครก็ลุ่งลุ่งนะคะ
อีเวนต์เนี่ยก็รุมงานเยอะเลย
ก็เลยถูกเมาส์ค่ะว่าคนนี้แหละเป็นลูกรักของคุณเอสุภาชัย
เป็นคนโปรดคนใหม่แน่นอน

่งดังมาจากการเป็นเด็กปั้นในสังกัดของผู้จัดการมือทองอย่างคุณเอสุภาชัยค่ะ
แต่ก็ไม่วายนะคะถูกจับตามองว่า
ขยับขึ้นแท่นกลายเป็นลูกรักคนโปรดไปซะแล้ว
เนื่องจากพักหลังค่ะถ้าใครสังเกตเห็นนะ
ก็จะเห็นทั้งคู่อยู่ร่วมงานอีเวนต์
เปิดตัวสาขาร้านอาหารอีสานอยู่บ่อย

ซึ่งทางด้านหนุ่มเจมมานะคะก็ขอชี้แจงเลยว่า
เจ้าตัวนั้นรับหน้าที่เป็นพรีเซนเตอร์อยู่แล้ว
จึงเป็นเรื่องปกติที่ต้องไปร่วมงาน
พร้อมทั้งยืนยันด้วยเลยค่ะว่าผู้จัดการมือทอง
รักแล้วก็เอ็นดูเด็กในสังกัดทุกคนเลย
ซึ่งส่วนใหญ่จะอยู่ด้วยกันแบบสัญญาใจมากกว่าค่ะ
พี่เอรักทุกคนนะครับ

คืองานชำแหละเป็นงานที่ผมไปบ่อยอยู่แล้ว
พี่เอจะให้ชอบให้ผมไปเพราะว่าเราชอบเราร้องเพลง

เราไปก็เหมือนแบบเป็นงานอีกรูปแบบหนึ่ง

ระหว่างผมกับพี่เอเราเป็นสัญญาใจครับ
เราก็อยู่กับพี่เอแล้วเราก็เราก็อยู่ตลอดไปเลยครับผมแล้วก็
เพราะว่าพี่เขาก็เป็นเหมือนแบบผู้ปกครองเราอะครับ

ไม่เคยรู้สึกว่าพี่เอทำไม่ช่วยเหลือเรา

วันแรกก็เป็นเขาที่เจอเราใช่ไหมครับ

เราก็เลยโอเคครับก็อยู่กับพี่เอแล้วสบายใจด้วยเหมือนครูใหญ่ที่ดีครับผม นอกจากจะเป็นเด็กโปรดแล้วนะคะ ก็ต้องความสามารถของหนุ่มเจมมาด้วย
แหละก็ต้องมีนะคะไม่งั้นเนี่ยผู้จัดก็คงไม่เลือกใช้งานหรอกค่ะ เป็น กำลังใจกันต่อไปนะจ๊ะ ใช่ ค่ะ อืม